มารับบริการขูดหินปูนฟรีค่ะวันนี้วันทันตะสาธารณสุขแห่งชาตินะคะ
สถานบริการสาธารณสุขหลายแห่งก็ให้บริการฟรีแบบนี้ล่ะค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะปวดฟันก็ไปหาหมอฟัน
แต่ถ้าหากอยากจะรู้เรื่องฟ้าฝนเนี่ยดูรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะช่วงนี้หลายพื้นที่หลายจังหวัดคงจะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันบ้างแล้ว
เพราะว่าตอนนี้นะคะมวลอากาศเย็นแผลลงมาปกคลุมตอนบนของประเทศ
สังเกตจากภาพถ่ายดาวเทียมนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางช่วงตอนบนเนี่ยนะคะ
ฟ้าโปร่งโล่งไม่มีเมฆปกคลุมรวมไปถึงแถบพม่าลาวเวียดนามแล้วก็จีนบางพื้นที่แล้วนะคะ
ดูให้ชัดเจนจากแผนที่อากาศจากเส้นความกดอากาศนี่แหละค่ะ
เส้นสีน้ำเงินถ้าเห็นเส้นและตัวเลขพันสิบสองขึ้นไป
พันสิบสี่พันสิบหกพันสิบแปดนี่คืออากาศหนาวอากาศเย็นแล้วนะคะ
เมื่ออากาศเย็นมีความกดอากาศสูงคืออากาศมันหนักค่ะคุณผู้ชม
พออากาศหนักมันก็เลยไล่ฝนพอไล่ฝนเนี่ย
ร่องฝนก็เลยลงมาพาดผ่านภาคใต้ตอนบนคือลงมาต่ำเรื่อยๆทำให้ตอนนี้ภาคใต้จะเป็นพื้นที่ที่มีฝนตก
ที่สุดนะคะก็จะตกหนักแถวแถวเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์
ดูจากโมเดลจำลองฝนจุดนี้เราจะเห็นเลยนะคะว่า
พื้นที่ภาคใต้จะชุ่มฉ่ำจะมีสีฟ้าสีเขียวเนี่ยค่ะ
กคลุมแสดงถึงว่าจะมีฝนตกอยู่อย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะช่วงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามจะมีฝนตกมากขึ้น

ส่วนพื้นที่อื่นไม่ใช่ว่าแบบหายไม่มีฝนเลยนะคะ
เป็นฝนละอองโปรยปลายเบาเท่านั้นเองนะคะ
ถึงกับทำให้น้ำท่วมแบบนั้นนะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณสักสองเมตรนะคะ
มากกว่าฝั่งอ่าวไทยชาวเรือก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยค่ะ
ส่วนภาพรวมของสภาพอากาศประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะคะ
ภาคเหนือมีเมฆมากมีฝนเล็กน้อยนะคะ
ถือว่าโดยรวมนั้นต้องเฝ้าระวังเรื่องของอากาศหนาว
แล้วก็เฝ้าระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ
เพราะว่าอากาศกำลังจะเปลี่ยนแปลงจากฝนมาเป็นหนาวค่ะ
ภาคกลางภาคอีสานอากาศไม่แตกต่างมากนักนะคะ
แต่อาจจะมีฝนตกเล็กน้อยค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกค่ะฝนตกร้อยละสามสิบของพื้นที่แถบจังหวัดชนบุรีระยองจันทบุรีและตราด
ฝั่งอ่าวไทยมีฝนมากหน่อยนะคะ
และฝั่งอันดามันจะมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่เน้นหนักแถบจังหวัดระนองพังงาภูเก็ต
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆมากนะคะ
ฟ้าโปร่งฝนอาจจะเกิดขึ้นได้
ประปรายเป็นฝนละอองเบานะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะเตรียมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงก็เตรียมรับมือ
ส่วนโซเดลตอนนี้นะคะกำลังเคลื่อนฝั่งขึ้นเวียดนามเตรียมพร้อมแล้ว
แต่ว่ายังไม่มีผลกระทบก็ต้องรอดูว่ามวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมามากขนาดไหนนั่นเองนะคะ
ส่วนวันนี้ใครจะไปรับบริการทำฟันฟรีหลายแห่งเขาก็ให้บริการอยู่นะคะ
ดิฉันคงต้องไปรับบริการแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ